เรื่องที่จะเป็นมงคลกันหน่อยผมจะพาทั้งสองท่าน
รวมไปถึงคุณผู้ชมไปดูประตูมหาเห็ง
คือประตูมงคลที่กล่าวกันว่ามีพลังพลิกชะตาชีวิต
สายมูห้ามพลาดเลยนะ
ประตูนี้ชื่อว่าประตูมหาเฮง ตั้งอยู่ณวัดโพ กรุงเทพมหานคร
ประตูนี้เหมาะแก่ผู้ทำงานราชการ หรือการของานเกี่ยวกับทำราชการ
เพื่อให้มีความเจริญก้าวหน้า เลื่อนยศเลื่อนฐานะ เลื่อนตำแหน่ง
ในทำนองกลับกันก็ช่วยขจัดศัตรูหมู่มารที่คิดจะทำร้าย
นี่ครับคุณผู้ชมครับความยิ่งใหญ่สวยงามตระการตาของประตูมหาเฮงที่ผมบอกไปไง เนี่ยฮะ ค่ะ
ประตูบานนี้อยู่ภายในวัดแห่งนี้ครับนี่คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
หลายคนรู้จัก เรียกสั้นๆว่าวัดโพค่ะ ว่า
ประตูมหาเห็งบานนี้มีชื่อเสียงมากนะในหมู่ของคนที่อยากจะสอบข้าราชการ
ลองไปบนบานสารกล่าวแล้วผ่านประตูนี้ดูเขาบอกว่าเออก็ประสบความสำเร็จกันเยอะ
แต่ไม่ใช่ว่าพอเดินผ่านประตูนี้แล้วกลับบ้านไปนอนสบายใจ
ไม่ใช่ไม่เตรียมเกี่ยวกับเรื่องของข้อสอบไม่อ่านหนังสืออ่านหนังสือจะไปสอบติดได้ยังไงเล่า
ก็ต้องมีความตั้งใจกันด้วยนะเขาบอกว่าผู้ที่จะไปสอบราชการนะ
มาไหว้ที่นี่นะยังไงซะให้ลองทำตามนี้
บอกชื่อตัวเองให้ครบเลยชื่อเล่นชื่อจริง นามสกุล ค่ะ ค่ะ
แล้วบอกหน่วยงานที่จะสอบบอกวันประกาศผลสอบด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ทราบไง ถูก คือบอกให้ครบเลยใช่ไหม
ชื่อเสียงเรียงนามวันเกิดวันสอบจะสอบอะไรประกาศผลเมื่อไหร่ ค่ะ ถ้ากลัวจะไล่เลียงไม่ถูก

แล้วยืนท่องหน้าประตูแล้วเดินผ่าน

ไม่ใช่เดินผ่านประตูแล้วก็กลับบ้านเลย

ไปดูความสวยงามของวัดแห่งนี้หน่อยนะครับวัดโพ
ยิ่งใหญ่ตระกาตาและสวยงามอยู่ในกรุงเทพ
ใคร ไม่เคย ไปก็ควรจะไป วัดเก่าแก่โบราณ

เห็นคุณบอกเคยไปวัดโพวัดโพบ่อย เออที่

วัดเกาหลีเหรอคะ พระพุทธปฏิมา

ไปให้ถูกที่แล้วจะได้ดีนะคุณชนะนะ